ว่าโควิดเป็นเหตุสังเกตได้ค่ะ
ล่าสุดพี่ชายของดิฉันนะคะพี่บูแบ็คเฮดไง

หน้านี้โควิดครั้งแรกสุดเลยใช่ไหม
ก็ตอนร้องพงร้องเพลงคราวนี้มีอีกเพลงคุณผู้ชมนะคะ
เรียกว่าชวนเพื่อนพ้องนักร้องที่ตกงานกันทั้งนั้นเนี่ยแหละค่ะ
คอนเฟิร์มว่าแคนเซิลเยอะมากมาร้องเพลงนี้คุณผู้ชม
เดี๋ยวจะไปให้ฟังกันนะคะว่ามันเพลงอะไรทำไมต้องยืมตังค์คะเนี่ย
หายไปคงจะลืม จะขอยืมตังค์ยืมตังค์เธอวันหลังมีรีบคืน เธอหายไปคงจะลืมว่าคืนแล้วละมั้ง จะคอยบนบานจะไป
เอาตรง ใช่เจอพี่ปูแบ็คเฮดบอกว่าพี่อุตส่าห์ปีใหม่ย้อมสีผมใหม่ คืองานโดน cancel กันเยอะ
เห็นไมค์ไหมเป็นไมค์คาราโอเกะแบบว่าตลกอะ
แล้วเอามาร้องแบบขำร้องเพลงแรกคุณผู้ชม
เพลงแรกที่ออกมาก่อนหน้านี้อยู่ไปไม่มีงาน

ใช่น่าจะเป็นชีวิตจริงของใครหลายคนเนี่ย
จะขอยืมตังค์ยืมตังค์เนี่ยมีไหมให้ยืมหน่อยไหม ว่าจะร้องเพลงนี้ให้คุณฟังอยู่
ยืมตังค์ไปแล้ว อันนี้ยืมตังค์ไปแล้วแล้วถ้ามันยืมไปนานแล้ว
แล้วมันไม่ทวงไม่คืนสักทีคุณผู้ชมบางทีนะลูกหนี้บางคนเราทวงจนอาย
คุณผู้ชมไม่รู้จะหันหาสารพัดวิธีไหนมาแล้ว ไปดูวิธีของจันจิกันค่ะ 네. 어. 오늘 그냥.
ปีใหม่แล้วนั่นเด้ มันบ่มีคือกันซั้นดอกหวา เลขบัญชีส่งไปในไลน์
เปลี่ยน ขึ้นเถอะอ๋อ เออสรุปเป็นภาษาเกาหลีหรือเป็นภาษาอีสานบ้านเฮา ภาษาอีสานบ้านเฮาแต่ว่า

อยากให้จันจิเจอกับพี่ปูเมื่อสักครู่

เผื่อว่าเป็นไอเดียเก๋สำหรับคนที่แบบว่าเอออยากจะทวงเงิน